ทำไม ก็เสียงเหมือนพี่ม้าเขา

ทำไมเห็น
กันทุกวันนะคะแต่จันทร์ถึงศุกร์ค่ะ

และอย่าลืมนะคะไลน์มากันด้วยนะคะ

ถูก ถูกต้องนะครับอ่าโอเค ข่าวแรกเลยนะฮะ
ไม่ใช่สี่แยกค่ะลานพระบรมรูปทรงม้า

ขวาเข้าถนนพระรามหนึ่งแยกปทุมวันซ้ายเข้าถนนพญาไทละเอียดไหมพี่ พักแป๊บหนึ่ง ว่า
แต่คุณพี่รู้ด้วยเหมือนไปเลยค่ะ จากนั้นหายเหนื่อยแล้วมาที่ถนนพญาไทผ่านแยกสาม
ย่านเข้าถนนพระรามสี่ผ่านแยกอังรีดูนัง

ขวาเข้าบังรักษ์แล้วเข้าเจริญกรุง

ตลอดสายผ่านวงเวียนโอเดียนถนนเยาวราช
ผ่านแยกราชวงศ์เลี้ยวเข้าแยกวัดตึก
เข้าถนนจักรวรรดิขึ้นสะพานประชาธิปก

สะพานพระปกเก้าสี่แยกบ้านแขกนั่นเองนะคะ

เข้าถนนอรุณอมรินขึ้นสะพานข้ามคลองที่คลองมะกอกใหญ่
ไว้อีกทีที่พระราชวังเดิมก็บริเวณนั้นนะฮะ

ขึ้นสะพานอรุณอมรินขึ้นสะพานนี่เลย

แล้วก็ลงที่แยกจอปลแล้วก็เข้าไปที่จุดเริ่มต้น
ก็คือลานพระบรมรูปทรงม้านั่นเองค่ะ
ระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรซ้อมกันอย่างคึกคัก

คนที่เหนื่อยก็มีการพักได้ตลอดเวลา

ธันวานี่ก็จะมีการซ้อมอีกทีหนึ่งนะฮะ
ส่วนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยบอกว่า

คนที่ไม่พร้อมนั้นให้มันไปซ้อมบ่อยๆจะได้ไม่ไหลลง
คนอื่นเขาไอ้ไหลลงมานี่ที่ฉันพูดเองนะฮะ ใช่ พี่มันเพราะบางคนไม่ได้เป็นเป็นเอ่อวิบากอะ มันจะต้องใช้แรง มาก ขึ้นเขานะเหมือนขึ้น เขา ใช่ ก็เอาอย่างนี้ สิก็ลงแล้วก็เข็น
ก็ได้ มีจุดพักตลอดทางนะคะ ทั้งเต็นท์ปฐมพยาบาลและที่กินน้ำเนี่ยเขามีให้ตลอดทาง ก็ได้
เราไม่ได้ไปเอาแชมป์อะไรที่ไหนนะฮะไปร่วมกัน
เหนื่อยก็พักไหวก็ค่อยไปต่อ ใช่เหนื่อยก็ต้องพักนะฮะคือไม่พักไม่ได้

ส่วนบรรยากาศในวันที่รับของพระราชทานวันผู้ลงทะเบียนร่วมกิจกรรม
ครั้งนี้เนี่ยที่สนามสุพชาลาสัย

เขาไม่รู้ว่าเราถ่ายรายการสดอยู่ เราถ่ายรายการสดอยู่

ลื่นไปตามจังหวะแล้วก็ตามลำดับจึงจึงรับของรับจากจากพานคำนับเสร็จ
ได้กินขนมด้วยมีขนมเลี้ยงด้วย
แล้วก็ยังได้ถ่ายรูปที่หน้าพระบรมศาสติสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ

เราเชียร์เราเชียร์แต่ไปเชียร์ได้ตามทางตลอดทาง

ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
ไม่หยุดราชการนะคะแต่ว่าจะปิดเป็นช่วง
ช่วงจะไม่ให้กระทบกระเทือนการจราจร

อันนั้นคือการเตรียมตัวก็เตรียมกันไปเรื่อยนะคะทุกคนก็คึกคัก
เตรียมวันที่ สิบเอ็ด นี้จะปั่นกันให้เต็มที่ ครับผม

นี่นะคะหน้าหนึ่งไทยรัฐค่ะอาการปอนี่นะฮะ

ก็คุณพ่อของคุณปอได้ออกมากล่าว
บอกว่าที่ผ่านมาวันที่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบสองพฤศจิกายน
บริษัทปริศนีย์ไทยได้ให้ที่ทำการปริศนีย์จังหวัดเชียงราย

แล้วก็มีมุมหนึ่งเนี่ยนะฮะให้บริการส่งกำลังใจให้คุณ

ใช่นะฮะโดยเขียนคำอวยพรลงในปริศนียบัตร๑๔๓ฉบับ
แล้วส่งมาให้ตนที่โรงพยาบาลรามา
โอ้โหใจน่ารักที่เชียงรายเนอะ
ใช่ครับเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าวันนี้เองนะฮะ
ครอบครัวสหวงนะครับต้องขอบคุณพี่น้องชาวเชียงรายนะครับ
ที่ได้ส่งความปรารถนาดีมาให้คุณปอ
นอกจากนี้ยังมีบริษัทห้างร้านต่างส่งอาหารเอ่ย
เสื้อคอโปโลสีขาวเขียนคำว่าทรงพระเจริญ
ส่งมาให้แพทย์แล้วก็พยาบาลในห้องไอซียูด้วย
ค่ะ ก็ส่งให้ทั้งทีมเลยเป็น กำลังใจ อ่านะครับอ่า
คุณพ่อปลื้มมากเลยปรายศนียบัตรที่ส่งมาจากแฟนคลับที่เชียงรายถูกต้องนะครับ
แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่คุณปออยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยในวันที่
ครอบครัวก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะฮะ
โดยครั้งนี้ต้องขอบคุณประชาชนแล้วก็แฟนคลับทั่วประเทศด้วย
ฉันว่าถ้าคุณปอลุกขึ้นมานะต้องดีใจ
คนรักเขา คือคุณปอเนี่ยอยู่มา ยี่สิบเอ็ด วันละ นอนมา
เราอ่านตั้งแต่วันแรกเลยนะ
แต่ที่แน่นะฮะตอนนี้นะครับคุณน้ำอ้อย
เป็นผู้จัดการคุณปอนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะ
บอกว่าเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่แพทย์ตรวจพบ
เชื้อสิ่งแปลกปลอมในร่างกายคุณปอ

ก็ได้ให้ยากำจัดเชื้อออกไปแล้วสบายใจได้นะครับ
ตรวจเมื่อเช้าวันนี้ไม่พบแล้วด้วย
นะฮะตอนที่แพทย์แจ้งนะครับว่าพบเชื้อนั้นเนี่ย

พอแพทย์บอกว่านี่มีเชื้อตัวนี้นะอยู่อย่างนี้กับคุณปอนะ

พนมมือสวดมนต์บอกสีหน้าไม่สู้ดี
ทำให้คนตกใจนะครับว่าอาการปอไม่ดีหรือเปล่านะ

สังเกตจากระบบการตอบสนองสื่อสารกับภรรยานะครับ

คุณโบก็ได้นำคลิปวิดีโอที่มีเสียงของน้องมะลิไปให้คุณปอฟัง
เพราะว่าน้องมะลิเนี่ยไม่ได้ไปเพราะว่าขี้มูกไหล
เป็นหวัดก็แพทย์ในเกรงว่าจะติดเชื้อได้ก็ไม่อยากให้ไป
ถ้าชอบเนี่ยให้คุณปอเนี่ยพยักหน้านะ
จะให้น้องมะลิใส่สายเดี่ยวมาไหม
ปรากฏว่าปอเนี่ยใส่หัว

รวมทั้งแสดงแสดงว่าไม่อยากให้น้องมะลิเนี่ยใส่ สายเดี่ยว มานะ ครับ ใส่ สายเดี่ยวอ่าอ่า
คุณโบยังเล่าต่อให้ปอให้ฟังด้วยนะครับว่า
ปอปอเนี่ยก็รับรู้โดยการพยักหน้า

ว่าไม่ได้พยักไปตามอาการร่างกายตอบสนองแบบว่า

ทำไมถึงตามที่ถามทุกอันเลย
ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสิ่งที่ดี
ที่บ่งบอกนะครับไปในทิศทางที่ดีนะครับ

บอกก่อนหน้านี้เนี่ยปลายเท้าข้างขวาที่หลายคนเป็นห่วง
เนื่องจากมีอาการคล้ำมาก
คือตอนนี้คุณปอเนี่ยได้ตัดเท้าซ้ายไปแล้วเหนือ

ตอนนี้ข้างขวาเนี่ย ก็บอกว่ามีสีดำคล้ำมาก
นะครับเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ไปหล่อเลี้ยง
แต่แพทย์ได้แก้ไขและเลือดเข้าไปเลี้ยงแล้ว

มีการเพิ่มเกล็ดเลือดเป็นระยะระยะนะฮะสรุปต่าง
ปอดตับเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรน่าห่วง

แต่ว่าตอนเช้าปอมีอาการสวิงความดันตกบ้าง
แล้วก็แพทย์ได้แก้ไขให้กลับมาเป็นปกติแล้ว เป็นห่วงเท้าขวาโอเคแล้วนะ

ดีค่ะดีค่ะเพราะเป็นกำลังใจอยู่เหมือนเดิม
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามีเรื่องราวดีๆมาบอกกับคุณผู้ชม
เกี่ยวกับไทยรัฐทีวีจัดกิจกรรมพิเศษค่ะ
ต้องขอบอกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในกิจกรรม สามสิบ
วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวีค่ะ
กับการแจกของขวัญตลอด สามสิบสอง วันนะคะ
รวมมูลค่ากว่า ห้าล้านเจ็ดแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ
ง่ายนะคะเพียงติดตามชมรายการต่างทางช่องไทยรัฐทีวี
แล้วสังเกตสัญลักษณ์กล่องของขวัญ สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวี
แล้วก็ส่งรายโอยพรปีใหม่ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
และเบอร์โทรศัพท์ก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ

คอนโดพาร์ครังสิตจากพฤกษานะฮะ
รถ Isuzu New Max เอ่อโทษนะฮะ New X นะครับ

New X นะฮะแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับรับความสุขพร้อมกันนะฮะ
วันเต็มนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดจนถึงหนึ่งมกราคมนะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำกัดนะครับส่งหนึ่งท่านต่อหนึ่งช่วงรายการเท่านั้น
งั้นก็ส่งมาทุกช่วงเลยที่มีรูปกล่องของขวัญขึ้นเธอมีปุ๊บส่งได้ทุกรายการ

ก็ดูทุกรายการเนี่ยส่งได้ทุกรายการ ใช่ไหมฮะแต่ละรายการจะขึ้นกี่ช่วงอะ หลายช่วงนะ ถูกต้อง
แล้วแต่ อาจจะมากกว่าหนึ่งท่านต้องชมรายการแล้ว แล้วแต่ ก็ต้องดูไปดูไปดู
มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะตามที่เห็นในรูปนั้น
ใช่ครับมีเยอะแยะมากมายเลยสามสิบสองล้านอะ
ช่วงหน้าช่วงหน้า มีอะไรคะ

พรุ่งนี้เราจะเสียเงินกันอีกแล้ว